ก่อนที่จะไปดูตัวเลขว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ดูเรื่องของคนที่ทำงานกันหน่อย

ลงพื้นที่บ่อยมากก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นพื้นที่จุดแรกที่มีการแพร่ระบาดนะสำหรับรอบใหม่ของโควิดสิบเก้านี้นะคะ
ซึ่งท่านลงพื้นที่ตลาดกลางกุ้งท่านลงบ่อยมาก

แล้วก็ไปพูดคุยกับแรงงานต่างด้าวที่เขายังไม่ติดหรือที่เขากำลังรอผล

สรุปแล้วนะคะผลตรวจออกมาสองครั้งท่านติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ทีนี้มองย้อนกลับไปอีกหนึ่งวัน
เมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ใช่ค่ะท่านผู้ว่าสวมเสื้อสีน้ำเงิน
ส่วนด้านขวาที่กำลังผัดข้าวผัดกุ้งอยู่นั้นคือคุณอนุทินชาญวีรกูล
ก็เลยมองว่าอ้าวคุณอนุทินสรุปตรวจไหม
ต้องไปตรวจต้องไปตรวจคือถึงแม้ว่าจะมีการป้องกันเนี่ยคือใส่ทั้งหน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่ถุงมือด้วย
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยจริงทุกคนที่ทำงานใกล้ชิดสนิทกับท่านผู้ว่าสมุทรสาคร

ผลออกมาเป็นลบก็คือไม่ติดแต่ท่านต้องยกเลิกการทำงานและงดร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
กักตัวไปเลยสิบสี่วันค่ะนี่น่าจะเป็นรอบที่สองแล้วนะของคุณอนุทินที่ต้องกักตัวสิบสี่วันเนี่ย
โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันว่า นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดโควิด สิบเก้า
ค่ะเพราะว่าทำงานในพื้นที่ลงพื้นที่เสี่ยงตั้งแต่วันแรกที่มีการระบาดมีความเสี่ยงสูงทำให้ติดเชื้อได้แม้จะระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีแล้วก็ตาม
มาดูไทม์ไลน์ก่อนนะคะไทม์ไลน์ย้อนไปใกล้ๆก่อน
เมื่อวานเนี้ยนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยผู้บริหารของกระทรวงมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตปลัดกระทรวงสาธารณกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัย
ก็ไปร่วมผัดข้าวผัดด้วยเมื่อวานแล้วมีการประชุมด้วยที่โรงพยาบาลนานหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แต่ย้อนดูภาพทั้งหมดแล้วทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
และเนี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยเพราะว่ายืนใกล้กันมากประชุมนั่งห่างหน่อย
แต่ตอนนี้เขาบอกโอ้โหยืนติดกันเลยอะช่วยกันทำข้าวผัดกุ้ง
ช่วยกันทำต้มยำกุ้งเพื่อเป็นการยืนยันว่าอาหารทะเลถ้าปรุงสุกทานได้
แต่เขาบอกว่าเนี่ยค่ะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
แต่มีอยู่ช่วงนึงช่วงนิดนึงก็คือทำแล้วก็ต้องชิมอะเนาะ
ใช่ ค่ะ ช่วง ชิมค่ะถ้าใส่หน้ากากอนามัยชิมไม่ได้นะคะ
ต้องถอดหน้ากากอนามัยแล้วชิมและช่วงนี้ยืนข้างกันด้วย

หลังจากนั้นทั้งคู่เดินทางไปดูศูนย์ห่วงใยคนสาคร
ก็คือโรงพยาบาลสนามในพื้นที่นั่นเองนะคะเอาไว้รักษาแรงงานต่างด้าว
เรื่องนี้แม้จะเป็นผู้บริหารแต่กระบวนการสอบสวนโรค
เริ่มดำเนินการเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไป
สำนักงานสาธารณสุขของพื้นที่นะคะทำรายงานเพิ่มเติม
เปิดหน้าจอรอลุ้นไทม์ไลน์กันต่อไป
เขาบอกว่าอยู่ระหว่างช่วงการสอบสวนโรคนะ
ดูว่าท่านผู้ว่าเดินทางไปไหนบ้างใกล้ชิดกับใครบ้างค่ะ
กลุ่มที่มีอาการไอจามรดกันพูดคุยระยะหนึ่งเมตรโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย
นั่งร่วมประชุมระยะห่างไม่เกินห้าเมตรนานกว่าสิบห้านาที
ดังนั้นในกลุ่มที่นั่งใกล้กับผู้ว่าที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยขอให้มารายงานตัวนะคะ
ซึ่งกลุ่มความเสี่ยงต่ำก็มี
นายอนุทินค่ะหลังจากใกล้ชิดผู้ว่านะคะกักตัวสิบสี่วันเช่นเดียวกันและต้องยกเลิกงาน
ไม่ว่าจะเป็นการแถลงข่าวคาถาปีใหม่ปลอดโรคปลอดภัย
นี่คาถานะขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับ
คาถายากไหมขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับ
ขับไม่ขับ ก็คือถ้าจะขับไม่ต้องดื่มถ้าจะดื่มไม่ต้องขับ
แค่นั้นเองนะคะซึ่งปกติแล้วจะมีกำหนดจัดขึ้นนะคะสิบเอ็ดโมงที่กระทรวง
ต้องเปลี่ยนคนแถลงค่ะประธานคนใหม่คือนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยนั่นเองนะคะ
ทำหน้าที่แทนและคุณอนุทินงดการประชุมคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้
ตรวจหาโควิดแล้วผลออกมาเป็นลบนี่คือครั้งแรกนะที่ตรวจนะนะคะ
อีกห้าวันจะต้องตรวจซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ
นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุขยกเลิกงาน
เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ใกล้ ท่านผู้ว่านะคะ
ซึ่งการตรวจหาเชื้อในคณะผู้บริหารทั้งหมด
ก็จะต้องตรวจและมีการรายงานผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะ
ตอนท้ายการแถลงข่าวนายแพทย์ทวีสินระบุว่า
กรณีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นได้
เพราะเป็นความเสี่ยงสูงท่านลงพื้นที่ทำงานทุกวัน

พื้นที่สมุทรสาครเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอยู่แล้ว
มีความน่ากังวลอยู่แล้วดังนั้นการติดเชื้อเกิดขึ้นได้
เห็นไหมท่านผู้ว่าก็ยังติด
ขนาดท่านดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจอีกหนึ่งรอบ
ฟังเสียงนายแพทย์ทวีสินค่ะ
ทางท่านผู้บริหารหลายคนที่เข้าไป ถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงนั่นแหละครับ
แต่ว่าต้องทำในฐานะผู้บริหารที่จะต้องเข้าไปดูแลคนในพื้นที่
แล้วก็อำนวยความสะดวกรวมถึงอำนวยการด้วยในการสั่งการ

กรณีของผู้บริหาร ติดเชื้อ ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยที่เดียวนะครับ
ก็มีหลากหลายประเทศ อย่าว่าแต่ระดับของพื้นที่เลยนะครับ
ระดับของประเทศก็มีรายงานขึ้นมาแล้วนะครับ
ที่ทำให้เราต้องมาเรียนรู้กันนะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีรับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะ
แสดงความห่วงใยไปถึงท่านผู้ว่าค่ะ
ออวยพรให้ท่านนั้นได้พักผ่อนนะคะ
ให้พักผ่อนจนกว่าจะหายแล้วค่อยกลับมาทำงานก็ได้นะคะ
ตอนนี้ ให้เป็นหน้าที่ของคนที่มีตำแหน่งรองถัดไป
ส่วนโลกออนไลน์ค่ะพอได้ฟังข่าวนี้ปุ๊บนะคะ
ส่งกำลังใจให้ผู้ว่าบอกท่านแข็งแรงไวหายไวสู้นะคะ
และขอชื่นชมด้วยว่าเป็นคนที่เก่งที่สุด
ตั้งแต่มีโควิดมาไม่หยุดไม่พัก
ตัวเองจะต้องมาติดเชื้อโควิดแบบนี้
หลายคนบอกว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
มีการติดแฮชแท็กด้วยรักชาวสมุทรสาคร
บางคนบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ผู้ว่าติดเชื้อ
เพราะลงพื้นที่ด้วยตัวเองทุกวัน
เป็นวีรบุรุษปราบโควิดแห่งสมุทรสาครไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
แม้ว่าท่านจะเป็นวีรบุรุษนะคะ
แต่เราก็ยังต้องส่งกำลังใจไปให้ท่าน

ใช่ค่ะเพราะว่าท่านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญ

เพื่อที่จะทำให้สมุทรสาครเนี่ยมีสภาพกลับมาเป็นปกติได้เร็วที่สุดนะคะ ใช่ค่ะ